ส่วนคู่นี้ค่ะคู่ฝาแฝดใจพระใจบุญของเรานะคะ
ไปเก็บตกกันหน่อยสำหรับมูลนิธิร่วมกระตันยูกลางบางพลีนะคุณผู้ชม
พี่บินพี่เอกพันธ์เนี่ยก็บอกว่าวันเกิดครบรอบสี่สิบห้าปีในวันที่ยี่สิบเจ็ด
พฤษภาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะฝาแฝดกู้ภัยใจพระเนี่ยก็เตรียมจะไปทำบุญที่วังช้างอายุทยาและพะเนียดด้วยนะคะ
แล้วก็จะให้ทั้งช้างทั้งชาวบ้านอายุทยาได้อิ่มท้องกันด้วยเพราะเป็นความตั้งใจที่มีมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีทีเดียวนะคะมาดูแก๊งสาวบ้างดีกว่าค่ะ
ส่วนวันเดียวกันนี้นะคะแก๊งสาวร่วมกับตันยูนำทีมมาโดยพี่ใหญ่เลยค่ะ
คุณปิงปองสแก่วันนะคะก็ชวนรุ่นน้องอย่างน้องมะนาวสอนศิลป
โอ้โหคลายเครียดแล้วก็คลายความร้อนได้พอสมควรนะ
เพราะว่าหวานหยดย้อยกันไปเลยนะ

เนี่ยกี่เทคต่อกี่เทค

ใช่นะคะตื๊ดเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ